เดี๋ยวจะพาไปที่นี่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ไปเมืองเพชรไปเมืองเพชรไปทานอะไร ไปชะอำ
ร้านอาหารนี่ก็บอกว่าเป็นร้านอาหารแบบชายทุ่งหน่อย
บรรยากาศดีเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารไทยที่ทานแล้วติดอกติดใจอย่างแน่นอน
ไปด้วย ได้เลยติดตามกันในช่วงของตลอดกิน
ที่นี่หาดปึกเตียนครับคุณผู้ชมครับเป็นหาดแห่งรักที่โหยหาของนี่เลย
นางผีเสื้อสมุทรกับพระอภัยมณีครับคุณผู้ชมครับ
มาถึงที่นี่นะไม่ได้หยุดแต่ที่หาดปึกเตียนเท่านั้นเพราะว่าเรามาที่จังหวัดเพชรบุรีทั้งที
ต้องไปที่นี่ด้วยชะอำไปตามหาความอร่อยกันที่นั่นนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลาชิมอาหารอร่อยกันแล้ว
เราเดินทางมาถึงที่ร้านแล้วนะครับสำหรับร้านนี้คาเฟ่บ้านชะอำ
แล้วตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับคุณอู้ครับ

เราเนี่ยเริ่มก่อตั้งเริ่มสร้างกันมาได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย

อาหารของที่นี่มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือวัตถุดิบ
เป็นสิ่งที่ทางร้านนั้นรังสรรค์แล้วก็ทำขึ้นมาเองทั้งนั้นเลย
ไตล์ของร้านเนี่ยก็เน้นแบบเป็นอาหารไทยพื้นบ้าน
เป็นอาหารไทยค่ะทานได้ทุกคนทุกวัยเลย
แต่อยากจะให้คุณอู๋นั้นเล่าถึงแต่ละเมนูก่อนว่ามันมีความพิเศษแบบไหน
อย่างแรกเลยเมนูนี้คืออะไรครับเนี่ย
จานนี้เป็นยำหัวปีกุ้งสดนะคะ
ไทยนี่โอ้โหน้ำพริกกะปิคือเสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดที่เป็นผักปลอดสาร
แล้วเมนูที่อยู่ข้างหน้าขนมจีนกับน้ำยาปู

หมดทั้งมวลคือเมนูทีเด็ดของที่นี่เลยนะครับ

เพราะฉะนั้นพูดเยอะเจ็บคอ ชิมกันเลยดีกว่าครับ

มันรู้สึกเลยนะครับว่าโอ้โหมันมีความหอม
มันแล้วก็มีความเปรี้ยวที่ทำให้ตัดเลี่ยนออกมาได้อีกต่างหาก
ต่อกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับเมนูนี้
น้ำพริกกะปิปลาสลิดทอดมาพร้อมกับผักสดแบบนี้

คือรสชาติมันเข้มข้นมากไม่เผ็ดจนเกินไปแต่กำลังพอดี
แล้วมันเหมาะมากที่ทานคู่กับตัวปลาสลิดทอดแบบนี้นะครับ

อีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำสำหรับที่นี่นะครับ

แต่ถ้ากินอย่างนี้เนี่ยมันจะครบไง
เลยต้องทำแบบนี้คุณผู้ชมดูว่าคำนี้เนี่ย

เหมาะแล้วที่ว่าทำไมเมนูนี้ถึงเป็นเมนูยอดฮิตของทางร้าน

เนื้อปูเนี่ยนะมันสดมากแล้วมันก็เยอะมาก
ถือว่าเป็นเมนูแนะนำที่มาที่นี่แล้วก็ต้องสั่งแล้วครับ

ของหวานทั้งนั้นเลยนะเมื่อสักครู่เราทานของคาวกันไปแล้ว
ปิดท้ายด้วยของหวาน หอมทุเรียน
กินดูแล้วนะ เอา
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมบอกเลยว่า อร่อย
แล้วก็คุ้มมากที่จะมาทานที่นี่เพราะว่าอาหารเขาก็อร่อยแล้ว

มีโอกาสถ้ามาที่เพชรบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาแถวชะอำนะครับ
อยากจะมาทานอาหารหรือว่ามาแวะพักรถอะไรยังไง

เวลาเปิดปิดเวลาทำการยังไงบ้างเอ่ย
เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ

ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอุ๊มากเลยนะครับ

ในรายการตลอดข่าวมาชิมมากินถึงที่
กินจะไปตลอดกินกันที่ไหนในสัปดาห์ต่อไป
บรรยากาศดีมากคุณชนะ ใช่ใช่
ใช่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับลองไปกันดูร้านนี้จุดสังเกตก็คือแม่กิมลัง
ลองไปดูกันได้เพราะว่ามันมีหลายสาขาที่เป็นจุดพักรถแล้วก็ไปแวะซื้อของฝากกัน
ที่ผมทานเข้าไปที่เป็นอย่างสุดท้ายที่เป็นพายเนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็น ไส้ ลูกตาล ยังไงบ้าง ลูกตาลอ่อน
อร่อยมากคือมันนิ่มหอมหวานมัน
ลองไปทานกันดูกันแล้วกันนะได้ทานอาหารอร่อยกับบรรยากาศดีแบบนี้แถมไม่ไกลกรุงเทพอีกด้วยนะคะ